คู่ระหว่างศรีสะเกษเจ้าบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของกรมทางหลวง เริ่มเกมนั้นกรมทางหลวงมีจังหวะลุ้นทำประตูก่อนนะครับ
แต่ติดบุญยฤทธิ์คุ้มครองครับสกัดออกหลังไป แล้วก็นี่ครับเป็นจังหวะยิงของกวินนะครับ
แต่ก็ยังไปติดผู้รักษาประตูของศรีสะเกษในจังหวะสุดท้ายครับ ภาสกรครับ ให้บอลมาทางอธิราชคำที่งาน
ก่อนที่อธิราชครับจะยิงประตูขึ้นนำให้กับทางกรมทางหลวงครับ
สวยงามจริงๆครับลูกยิงของอาทิราช นี่ครับทำชิ่งกับนาทีครับ
เนี่ยครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับลูกยิงของอธิราชสิทธิศักดิ์ครับ
และอธิราชก็มีจังหวะยิงอีกครั้งนะครับแต่ลูกนี้ไปติดเซฟผู้รักษาประตูครับ
เกตตอบโต้มาได้บ้างนะครับแต่ลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ
ทางหลวงก็มีลุ้นจากลูกยิงของเกียรติยศชล่ำแขกครับลูกนี้
ก่อนที่ภาครจะมีจังหวะโต้ขึ้นมาบ้างนะครับ บุญยฤทธิ์ยกบอลให้กับอนุชา
ลูกนี้ยิงไม่เข้ากรอบครับโอ้โห แล้วก็เป็นจังหวะยิงจ่อๆของภาก
ลูกนี้ก็ยังไม่เข้าอีกครับ นี่ครับ เสียดายมากครับจังหวะแบบนี้
กรมทางหลวงมีโอกาสโต้ขึ้นมาบ้างครับจากนาทีทุซิริก็ยังไม่ได้ครับ
นี่ครับจังหวะโต้ของอากิระเปิดเข้ามาก็ยังไปติดกล้องได้ครับ
ครับจังหวะยิงของนาทีครับไม่ได้ครับ
ศรีสะเกษมีโอกาสได้จากลูกนี้ครับจ่อๆก็ยิงข้ามคานไปอีกครับ
นี่ก็เป็นจังหวะยิงไกลครับโอ้โหของบุญยฤทธิ์คุ้มครองครับ
อดีตผู้เล่นของกรมทางหลวงนะครับ ยิงทีมเก่าได้สำเร็จครับโอ้ย
ตีเสมอได้อย่างสุดยอดจริงๆครับโอ้
สะใจเลยครับลูกนี้ครับปุญญฤทธิ์
เกมก็ถือว่ายังสูสีครับและก็เป็นเกียรติยศเฉลิมเขตครับ
ลูกนี้ยิงได้อย่างสุดสวยครับบอลเสียบใต้เพดานเข้าไปเลยครับ
โอ้โหเป็นประตูพลิกนำให้กับกรมทางหลวงอีกครั้งครับ
นี่ครับโอ้โหลีลาการดีใจของเกียรติยศสุดยอดจริงๆครับ
แล้วก็มาเป็นก้องล่าเหล็กกล้าครับยิงประตูตีเสมอให้กับศรีสะเกษได้สำเร็จนะครับ
โอ้โหในช่วงนาทีสุดท้ายครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ
ลูกนี้ลูกยิงฉีดยาของก้องล่าครับ และสิ่งที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้นจนได้ครับ
เมื่อกรมทางหลวงมาได้ประตูชัยในช่วงวินาทีสุดท้ายครับจากอาติราชสิทธิศักดิ์ครับ
ทำให้จบเกมเอาชนะศรีสะเกษไปได้สามประตูต่อสองครับ
คว้าสามแต้มให้กับทีมได้สำเร็จ